พรชิตากันบ้างค่ะพิธีกรรายการเกมรับจำนำของเราทางไทยรัฐทีวี
บอกเลยรายการนี้เขาดังแจ๊กกะลีนไปทำอะไรอีกแล้วข้างหลัง
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เขาตลอด
เกะกะเขาตลอดเลยอะพี่เบ้นค่ะเปิดใจว่าขอบคุณแฟนๆมากเลย
ที่ติดตามรายการเกมรับจำนำค่ะแล้วก็ทำให้ตัวเองกลับมามีพลังในการทำงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วต้อง ขอบคุณพี่เอ ชายา พิธีกร คู่ขวัญ ที่ช่วย จุดไฟในตัว เธอ ฝันว่าอยากจะเป็นนัก ฟุตบอล ทางบ้านเนี่ยเริ่มจะมี ปัญหา ไม่ต้องเป็นแล้วนะนักฟุตบอล
โหมไฟมันเข้าไปใส่ฟืนมันเข้าไปค่ะ
พี่เบ้นค่ะเลยมีแรงฮึดสู้ดูแลตัวเองให้แบบตัวเล็กลงอะไรอย่างนี้
และกล้ากลับมายืนหน้าจออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ส่วนสามีค่ะพี่มิ๊กเนี่ยคนนี้สุดยอดเลย
คอยซัพพอร์ตพี่เบ้นดีทุกอย่างแล้วก็เพิ่งฉลองครบรอบเก้าปีนะคะ
คบกันมาไปเมื่อเดือนที่ผ่านมา
ซึ่งนะคะก็ติดเบรกเอาไว้เลยว่าพี่มิกเนี่ยเขาบอกว่าเธอลูกคนที่สี่ต้องมาแล้วนะหวานขนาดนี้เก้าปี
ตอนนี้ลูกสามคนก็อัลวนอลเวงแล้ว
อย่างล่าสุดลูกสาวคนกลางน้องปรางค่ะ
เดินมาบอกแม่ว่าเลิกกับไทก้าแล้วคุณผู้ชม

ว่าคลิปที่แล้วเนี่ยน้องปลางเขามาสารภาพกับคุณแม่
กับคุณพ่อบอกว่าเป็นแฟนกับไทก้าเออนะคะและแต่ตอนนี้ถ้าทางกลัวคุณพ่อเสียใจ
ก็เลยอะเลิกกับไทก้าแล้วนะคะก็เลยมาเป็นแฟนของพ่อแทนก็แล้วกันเออนะคะ
ห่วงพ่อนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมงานนี้ก็เลยเอาแม่งงเหมือนกัน
เบ้นเนี่ยถึงกับงงเพราะว่าหลังจากนั้นไม่กี่วันเนี่ย
เมื่อกี้บอกเลิกกันแล้วนะน้องปางบอกว่าหนูคืนดีแล้วอะแม่
ลูกขาเป็นยังไงคะลูกขาอาการมันเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณแม่เขาหน่อยค่ะ
ปังก็บอกปังชอบไทก้าไงไงใช่ไหมปังชอบไทก้าแล้วบางวันน้องบอกเขาเลิกกับหนูแล้วนะ
พ่อเขาเลิกกับหนูแล้วแหละ หนูกลับมาเป็นแฟนพ่อแล้วนะ สักพักนึงเอาใหม่
พ่อเขาดีกับหนูแล้วนะวันนี้หนูเดินจุงมือกับเขาแล้ว
เออก็แล้วแต่โอ้ดีจังเลยลูก
เขาไม่รู้เรื่องหรอกแต่อย่างน้อยเราก็อยากให้เขาบอก
แล้วเราก็ไม่ไปปิดกั้นว่าอย่ามีแฟนไปคุยกับเขาทำไม
เด็กสมัยนี้คือแบบเราจะไปคิดแบบเราไม่ได้แล้วอะ

ใช่ก็คาดหวังว่าจะมีพิธีกรเพิ่ม
เอิญอาจจะเป็นเพราะว่าเจอพี่เอชายา
พี่เอชายาเขาก็เป็นแบบรุ่นเดียวกับเราด้วยเนาะ
แหมสุดเฟี้ยวมากเลยนะลูกสาวบ้าน

ชื่อคุณปิ๊กนิกถ้ายังจำกันได้ติดต่อ โอ้โห